ไปต่อกันที่ตอนนี้โอ้โหเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้
ผมยังต้องไป search ดูอะ ยังแต่ว่าแต่ว่าดูดูที่เขา spoil แล้ว คังคุไบ นะครับ ได้ดูยัง ค่ะ
ชื่อว่าราชินีมาเฟียแห่งมุมไบใครตอนนี้ไม่รู้จักนี่ถือว่าอาจจะเข้าขั้นเชยได้
ใครก็มาโคเวอร์เอาหน้าไปใส่ในรูปผู้หญิงชาวอินเดียอะไรอย่างนี้บ้าง
คนนี้ก็ มานะครับอดีตนักการเมืองหญิง นะฮะ ใครใครอะ
คุณปารีนาคังคุใบลองดูฮะ
ได้อยู่ไหมปุ้ย ได้ก็ได้ค่ะ

ได้ก็ได้อะไรคุณ คนดูเขาหลักล้าน คนดูเขาหลักล้าน อันนี้ เฮ้ย
เป็นตอนที่คังคุใบเข้าสู่วงการโสพินีครั้งแรก

ขัดเขินก็มีเพื่อนโสเพณีเนี่ยมาช่วยจัดท่าจัดทางในการเรียกลูกค้าให้
นี่ดูจากสปอยนะยังไม่ได้ดูเต็ม
ตอนนี้นะครับของคุณปารีนามีคนดูไปแล้วข้างซ้ายมือเนี่ยนะหนึ่งล้านเก้าแสนวิว
โอ้โห คุณผู้ชมแบ่งยอดวิวมาให้เบิร์ตเล่าเองกับเดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวดอมเล่าให้หน่อย
ได้ไหมได้ไหมมาตามดูหน่อยเรามีคลิปนะฮะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้แล้ว
เอาจริงจริงคุณปารีนาตั้งแต่นะครับก็ถูกอุบัติเหตุทางการเมืองเรียกงี้แล้วกันนะครับ
ด้วยความมั่นใจที่เราได้เห็นผ่านผ่านกันไปก่อนหน้านั้นก็เป็นท่าเต้นของน้องอิงฟ้า
ที่กำลังมาแรงเธอก็ cover แล้วนี่นี่นะฮะแล้ว cover คู่กับใคร
ครับ นี่ฮะเขาเต้นอย่างนี้เหรอ เขาเต้นอย่างนี้ใช่
เหรอปุ้ยลองดิ นะ อย่าเลย สงสารสายตาคุณผู้ชม